เริ่มกันที่เกล็ดน่ารู้ครับในเกมฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ในรอบสุดท้ายแบบนี้ของการคัดเลือกของทีมจากโซนเอเชีย
มีเกร็ดข้อมูลอะไรที่น่าสนใจก่อนที่จะไปลุ้นทีมชาติไทยกันไปติดตามครับ
สำหรับในรอบนี้นะครับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่รอบคัดเลือกของโซนเอเชียในรอบสุดท้ายนี่แหละครับ
มาใช้ระบบแบบพบกันหมดในสายนะครับทีมที่ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายทุกทีมของโซนเอเชีย
ว่ากันว่าไม่มีทีมใดเลยนะครับที่ออกสตาร์ทนัดแรกด้วยความพ่ายแพ้
ซึ่งในครั้งนี้ครับทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมนัดแรกนั่นก็คือการบุกไปเยือนซาอุดิอาระเบียในวันที่ หนึ่ง กันยายนก็ต้องตามลุ้นกันต่อนะครับ
ส่วนในโซนเอเชียนะครับได้โคต้าไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายสี่ทีมครึ่ง
และมีเพียงแค่ครั้งเดียวครับที่ทีมจากโถสุดท้ายสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
นั่นก็คือเกาหลีเหนือครับที่ทำได้เมื่อปี สองพัน
นั่นแปลว่าไทยที่อยู่ในโถสุดท้ายกับการแข่งขัน
ในครั้งนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะสามารถตามรอยทัพสมแดงไปได้เหมือนกันนะครับ
ส่วนทีมในโถที่หนึ่งอย่างออสเตรเลียนะครับที่อยู่ร่วมสายกับไทยนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในโซนเอเชียเนี่ย
พวกเขาเคยพลาดท่าเสมอทีมจากย่านอาเซียนเพียงแค่ครั้งเดียว
รอบคัดเลือกปี สองพันสิบเอ็ด ครับและทั้งนี้ไทยเคยเจอกับออสเตรเลียมาแล้ว
ภาพที่เห็นอยู่นี้คือการเจอกันที่ไทยนั้นบุกไปเยือนออสเตรเลีย
ไทยนั้นนำก่อนนะครับแต่สุดท้ายนั้นแพ้สองประตูต่อหนึ่งในเกมนั้นครับ
ส่วนทางด้านญี่ปุ่นนะครับอีกหนึ่งทีมที่อยู่ร่วมสายกับไทย
ทีมญี่ปุ่นมาครั้งนี้มาจากโถที่สองนะครับ
ซึ่งนับตั้งแต่วาฮิตฮาลีฮอสซิชเข้ามาคุมทีมชาติญี่ปุ่น
พวกเขาเพิ่งเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับในเกมที่เสมอกับอิหร่านหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมอุ่นเครื่อง
ขณะที่ฟุตบอลโลกรอบคันเลือกรอบที่ผ่านมานะครับพวกเขายิงไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตู และไม่เสียประตูเลย
ซึ่งก็ถือว่าญี่ปุ่นนั้นมีจุดเด่นที่สำคัญก็คือระบบที่แข็งแกร่งรวมถึงแนวรับที่เหนียวแน่น
นอกจากนี้การสวนกลับของพวกเขาถือว่าทรงประสิทธิภาพมากครับ
กิติศักดิ์เสนาเมืองก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะประกาศอำลาทีมชาติที่สนามสุพัชลาไสยเมื่อปี